เองนะคะของนางเอกในทุ่ง

จะไปทำสปาอยู่เมื่อวานนี้จองคิวไม่ได้พูดเลยนะคะ

งานนี้ค่ะก็ได้กำลังใจคนสำคัญของคุณกรนรงเดชนี่แหละ

ทั้งคู่ก็ยินดีให้สัมภาษณ์เรื่องข่าวดีที่หลายคนลุ้นกันมานานด้วยนะคะ
เห็นว่าครั้งนี้ค่ะจ้างช่างภาพไปถ่ายพรีเวดดิ้งด้วย
จริงหรือเปล่านะคะเอาไปฟังกันเลยค่ะ

สู้ใบเตยไม่ได้หรอกผัวกว่า
ไม่ใช่ค่ะเราไม่ได้จ้างไม่ได้อะไรเลยคือ
บังเอิญเพื่อนเพื่อนของเพื่อนเป็น ช่างภาพมาด้วยอะไรอย่างเงี้ย ครับ
เขาก็แบบเห็นเราก็บอกว่าขอถ่ายอยากถ่ายรูปเราอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็มีคุยกันบ้างครับ
ก็เมื่อถึงวันนั้นเดี๋ยวจะมาบอกพี่ๆนักข่าวทุกคนกันแล้วกันนะครับ
เจ้าตัวในฐานะคนในครอบครัวบอกว่าตกใจแล้วก็เสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นด้วยค่ะ
แต่พูดมากไม่ได้เนาะ ค่ะ ค่ะ ทางทางคุณพ่อก็ได้มีไปร้องทุกข์ว่าลายเซ็นที่เซ็นไปเนี่ยไม่ไม่ใช่ลายเซ็นคุณพ่อซึ่งทางพิสูจน์หลักฐานกรมตำรวจก็ได้สรุปออกมาแล้วว่า
ไม่ใช่ลายเซ็นบุคคลเดียวกันเลยแต่ว่าส่วนรายละเอียดอะไรเนี้ยผมอาจจะพูดเลยได้ไม่เยอะมากเพราะมันเป็นเรื่องของคดีความอยู่อะไรเงี้ยครับก็เรื่องอย่างนี้มันก็คงเป็นไม่มีใครอยากให้เกิดอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับแย่ครับก็ก็ความสัมพันธ์มันก็แย่ก็คือทุกวันนี้ก็ไม่ได้เจอไม่ได้คุยกันอะไรเงี้ยครับครับ มันก็เป็นเรื่องของอนาคตแต่ว่าถ้าถามนะวันนี้ก็คงยากอะครับ ต่อกันติดไหมคะหรือแบบ